ดูเรื่องดีกันหน่อยละกันค่ะคุณผู้ชมดูแบบนี้แล้วก็ชื่นใจน้องจินนี่

น้องจินนี่เนี่ยคว้ามงกุฎมิสแกรนด์มหาสารคามมานะ
แล้วคิดดูสิน้องสวมมงแล้วช่วยคุณแม่น้องไม่อายเลย
ช่วยคุณแม่ขายไข่ไก่ค่ะ
นี่แล้วก็ถอดมงสวมให้คุณแม่
ให้คุณแม่ได้ใส่นะที่คนดูเยอะมากแล้วก็แชร์เยอะมากนะ

คุณแม่เหมาะกับมงแล้ว
มงในการที่เลี้ยงดูหนูจนกลายเป็นคนที่แบบว่าแบบดีแบบนี้
ออกมาหน้าร้านทำงานแบบนี้ไม่อายเลยค่ะซึ่งในติ๊กต๊อกเนี่ยโพสต์ไว้นะ
ลองดูคลิปตรงนี้หน่อยไหมจังหวะนี้ค่ะ
บอกพ่อให้คอยความหวัง จะทำให้ฝันถึงฝั่ง เพื่อทางเส้นทาง กลับนา โอ้โห ชื่นชมจริงๆนะคะคุณผู้ชม
จากคลิปที่ซึ้งแล้วคำแคปชั่นที่เธอเขียนไว้
แม่คือแรงผลักดันที่ทำให้จินสู้มาถึงทุกวันนี้แล้วแม่เนี่ย
เปิดร้านตั้งแต่ตีสามยันหกโมงเย็นนะฮะ ใช่ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ย้ำเตือนในทุกวันว่าจินจะต้องไปถึงฝัน

มิสแกรนด์มหาสารคาม สองพันยี่สิบสาม

สมควรได้รับการยกย่องนะชีวิตนะฮะ
วันเดียวที่โพสต์ไปคนดูเจ็ดแสนวิว

น้องขายไข่อยู่ที่ตลาดสะทองค่ะ

นักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับน้องจินนี่

ทุกวันนี้น้องเรียนอยู่ปี๒
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์มหาสารคาม
คณะคารุศาสตร์เอกภาษาอังกฤษนะคะ

ใช่แล้วน้องพูดมาแบบไม่อายเลยว่า
หนูนี่แหละค่ะลูกแม่ค้าขายไข่
อยู่ที่ตลาดสะทองเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดค่ะ

หนูก็เดินสายประกวดหนูฟิตร่างกาย

เมื่อก่อนหนูเป็นเด็กที่แบบเจ้าเนื้อเลยนะพี่

ทุกวันนี้หนักลงมาเหลือห้าสิบสี่กิโลค่ะ
แล้วหลังจากนั้นน้องจินนี่ก็ไปเดินตามฝัน

ได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองมา
อีกสามเดือนค่ะน้องก็พยายามฟิตหุ่นดูแลตัวเอง
แล้วก็คว้ามงกุฎมาครองได้สำเร็จ
หนูน่ะตั้งใจเอาไว้เลือดนักสู้อย่างหนูนี่แหละ
แม่สอนให้หนูรู้จักกับความยากลำบาก
หนูมาจากครอบครัวที่มีพื้นฐานครอบครัวที่แข็งแกร่ง
หนูมีภูมิคุ้มกันชีวิตที่ดีลองฟังน้องหน่อยนะคะ
ที่จินเป็นนักสู้ได้ในทุกวันนี้
เพราะพื้นฐานของครอบครัวค่ะ
จึงต้องเห็นแม่ตื่นมาทำงานตั้งแต่ตีสอง
กว่าจะปิดร้านก็สองสามทุ่ม
ส่วนตัวจินเองจะต้องตื่นตีสาม
เพื่อมาช่วยแม่ขายไข่ ยกไข่ แบกกระสอบข้าว
ทุกเช้าหกโมงเช้า จินจะต้องอาบน้ำแต่งตัวเพื่อไปเรียนค่ะ
โมงเย็นเมื่อเลิกเรียนแล้ว จินก็ต้องกลับมาขายไข่ส่งไข่ต่อค่ะ
ชีวิตจินวนลูปอยู่แค่นี้ค่ะ ทำให้จินต้องกลายเป็นนักสู้
แม่กับพ่อของจินขายไข่มาสิบปี จินไม่เคยเห็นพวกท่านพักเลยค่ะ
วันหยุดพวกเขาไม่เคยได้ไปเที่ยว
โอ้โหนี่แหละเธอบอกแม่คือนักสู้นะ
ใช่แล้วคุณดูสิแววตาของน้องน้องก็มีแววตานักสู้ถ่ายทอดมาจากคุณแม่เลยนะคะ
หนูยังเป็นนางงามขายไข่หนูไม่เคยอายนะ

เชื่อไหมที่หนูเรียนมาได้ทุกวันนี้
เงินจากการขายไข่นี่แหละที่มาส่งหนูเรียน
แล้วอย่างหนึ่งแม่คอยซัพพอร์ตหนูทุกเวทีการประกวดเลยนะ

เพื่อที่จะทำฝันของหนูให้เป็นจริงเหมือนกับที่หนูฝันเอาไว้
ขอกำลังใจจากชาวร้อยเอ็ดชาวมหาสารคาม
ส่งกำลังใจให้น้องจินนี่ยอดนักสู้ด้วยนะคะครับ